เอามาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกันสักหน่อยนะครับ

ก็คือช่วงจากชนบุรีบ้านบึงไปจนถึงพัทยา

กระทรวงคมนาคมได้มีการประกาศอัตราค่าผ่านด่านใหม่ออกมา
ก็คือทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดค่ะ
นัทพรจาตุศรีพิทักษ์เปิดเผยบอกว่าอัตราค่าผ่านทางหลวง
หมายเลขเจ็ดช่วงชนบุรีพัทยา
ในการเก็บค่าธรรมเนียมระบบปิดมี เก้า ด่านด้วยกันค่ะ มีผลบังคับใช้ สิบเก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป
รถยนต์สี่ล้อเนี่ยหนึ่งร้อยห้า บาท รถไม่เกิน หก ล้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และรถเกิน หก ล้อ สองร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
ก็สามารถใช้ทางคู่ขนานนั้นได้นะครับ ซึ่งจะวิ่งได้ตลอดสายเช่นกัน
เส้นทางนี้ทดลองใช้ห้า มกราคมนี้แล้วนะคะสำหรับคนที่ใช้เส้นทางช่วงผ่านด่านบ้านบึงด่านพัทยา ครับ
ไม่เสียค่าผ่านทางตอนนี้ในการทดลองใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมเป็นต้นไป
เพื่อให้ประชาชนคุ้นเคยกับระบบก่อนเปิดใช้จริงค่ะ